คุณผู้ชมคะมีพยาบาลสาวจังหวัดมหาสารคาม
เธอเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเลยนะ เธอน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ลาออกจากการเป็นพยาบาลนะคะแล้วเธอก็ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร
โดยน้อมนำหลักปรัชญาของในหลวงราชการที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
เธอผลิตอาหารที่เป็นอาหารปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ค่ะ
นางสาวการระวี บัวบุญ ชาวอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พยาบาลวิชาชีพ
เธอตัดสินใจลาออกจากอาชีพพยาบาลที่ทำมานานกว่า แปด ปีค่ะ
เพื่อเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
นางสาวการระวีเล่าให้ฟังนะคะว่าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงราชการที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต
โดยเริ่มทำเกษตรที่มีทั้งการปลูกพืช เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ หลังเลิกงาน
แล้วก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์บนพื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่
ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็เป็นที่นาสิบไร่
ส่วนที่เหลือก็เป็นแหล่งน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เป็ดวัวหมูปลูกกล้วยน้ำว้า
เน้นการทำเกษตรปลอดภัยสู่เกษตรอินทรีย์
เพื่อความปลอดภัยของผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ
จนเธอประสบความสำเร็จนะคะคุณผู้ชม เธอก็ลาออกจากการเป็นพยาบาล
แล้วก็มาทุ่มเวลาทำการเกษตรอย่างเต็มตัว
ขุดสระกว่าห้าบ่อในพื้นที่นา
มีการเลี้ยงปลาใช้เป็นแหล่งน้ำในการเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงควายพระราชทานสองตัว แล้วก็นำมูลมาทำปุ๋ยหมัก
ที่นาที่ปลูกก็เป็นการผสมกันระหว่างข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียว

พอหมดหน้านาก็ปลูกเป็นข้าวโพดหรือต้นทานตะวัน

นอกจากนี้ยังปลูกย่าเนเปียและย่าหวานที่มีโปรตีนสูง
เพื่อลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ด้วย
ซึ่งก็จะมีลูกค้ารักสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จองผลผลิตล่วงหน้าเป็นจำนวนมากนะคะ
และกล้วยน้ำว้าเนี่ยราคาแพงนะคุณอรัชพรไม่ถูกเลยนะ

ส่งลูกไก่เมื่อสักครู่นี้ในภาพเห็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบนะคะ
ก็ขายให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงต่อแต่ละเดือนขายได้เยอะเลยค่ะ
บอกว่ามีรายได้พอกินพอใช้
และเธอมีความสุขมากกับการเป็นเกษตรกรแบบพอเพียงตามรอยพ่อหลวงนะคะ